ส่วนเรื่องราวความรักของคู่รักคู่นี้เจ็ดปีแล้วนะคุณ

สำหรับมิ้นท์ชาลิดาค่ะกับทายาทโบนันซ่ารุ่นเล็ก
คุณภูผาเตชนรงค์นั่นเองนะคะ
แต่ว่าคู่นี้หวานไม่เปลี่ยนแปลงนะเจ็ดปี
ถูกต้องความรักของคู่นี้เนี่ยเจ็ดปี
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้กลัวเรื่องของอาถรรพ์นะ
แล้วก็ยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องแต่งงแต่งงานอะไรขนาดนั้น
เพราะว่าทั้งคู่ก็ยังเด็กเอาพูดตามตรงนะคะ

จะออกงานคู่กันครั้งแรกก็คราวนี้นี่แหละ

ใช่ค่ะอ๋อที่เราเห็นก็คือในโซเชียลมากกว่า
ถูกต้องแต่ว่ากระแสเนี่ยเขาไม่ได้จับตาไปที่คู่นี้
แต่เป็นประเด็นร้อนเรื่องพี่ชายของคุณภูผาอย่างคุณสงกรานเตชนรงค์
ที่ไปอินเลิฟกับแมทพิรณีเพื่อนของคุณมิ้นท์ชาลิดา
จนทำให้พี่สาวอีกสองคนถึงกับไม่พอใจ
รวมไปถึงคุณพ่อภัยวงเนี่ยก็หลายคนมองว่าคุณพ่อกำลังเลือกข้างหรือเปล่า
หลังจากที่มีการโพสต์ข้อความต่างนานา
แล้วความรู้สึกของน้องชายอย่างภูผาที่มีต่อแมทพิรณีเป็นยังไง
ฟังทั้งหมดจากปากของภูผาค่ะ
เราคิดว่าพี่การเขาแบบเขาโตแล้วเขาอยู่ในจุดที่ว่าเราให้เกียรติเขาดีกว่า
ผมว่าผมว่าป่าอยู่ในจุดที่เขาน่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่สุด
ผมได้มีโอกาสเจอครับช่วงปีใหม่เพราะว่า

เป็นการเปิดใจครั้งแรกของภูผาเลยนะ
ถึงเรื่องประเด็นที่มีคนพาดพิงไป
ถึงทั้งแมทเองคุณพ่อเองหรือว่าสงกรานเองนะคะ
ฝากของแมทพิรณีทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรา
ตามไปส่องความเคลื่อนไหวของเธอในโลกโซเชียล
ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะความดุเดือดด่าทอต่างนานาจากชาวเน็ตอะ

จะเหลือก็แต่คอมเมนต์จากเพื่อนแล้วก็คนสนิทเท่านั้น
ก็คือเราไปพบว่าการโพสต์ภาพของแมทพิรณี
เขามีการตั้งค่าคัดกรองการโพสต์แสดงความคิดเห็น

ไม่เหลือข้อความโหดหรือว่ากระแสแอนตี้อีกแล้วนั่นเองนะคะ
คุณผู้ชมแต่ต้องบอกว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อฟังไว้ก่อนก็แล้วกันนะ
แม่หมออาจารย์บ๊อบบี้พนมจิตจารุกร
ตัวแม่มูเตรูเนี่ยเขาได้เดินทางมาเยี่ยมบันเทิงไทยรัฐของเรา
บันเทิงไทยรัฐก็เลยไปถามเลยแล้วกัน
เรื่องมรสุมข่าวคู่ฮอตแห่งปีแมทสงกราน
อาจารย์บ๊อบบี้ทักว่าจับตาดูให้ดีนะ
จะมีเรื่องพลิกจากร้ายกลายเป็นดี
หากฝ่ายหญิงนิ่งพอ

ก็ให้วางตัวให้นิ่งที่สุดเท่าที่จะนิ่งได้
เพราะว่าแต่อาจารย์ว่าเป็นการตีกระแสนะ

ค่ะสำหรับปีนี้เป็นสีเขียวที่เหนียวซับค่ะ
สีที่เป็นเลิกคือสีเขียวเหนียวซับนะคะแหมฟังแต่สีเขียวเหนียวซับแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่านิ่งไปเนี่ยพลิกจากร้ายมันจะกลายเป็นดีได้ จริง
อันนี้คือไม่ใช่แค่เรื่องของการดูดวงหรืออะไรนะแต่ว่ามันเป็นพื้นฐานการใช้ชีวิต
บางครั้งถ้าเกิดว่าเราใช้อารมณ์มากจนเกินไปเรื่องปกติมันอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้
แต่ถ้าเรานิ่งเรื่องใหญ่อาจจะกลายเป็นเรื่องเล็กก็
ใช้คำว่านิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว